คุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะไปตามกันหน่อยนะ
เพราะว่าเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวี
ก็ลงไปเจาะไปพูดคุยกับผู้เสียหายเลย
คือมีคนโพสต์ในเฟซบุ๊กบอกว่า
อาจารย์เนี่ยอาจารย์คนนี้เขาเป็นถึงหัวหน้าภาค
พฤติกรรมเฉาก็คือเหมือนกับว่ามีการหลอกนักศึกษา
จะพาไปทัศนศึกษาจะพาไปดูงานต่างประเทศ

แต่พอท้ายที่สุดแล้วไม่ได้เดินทางไปดูงานนะคะ
อกจากนั้นไม่พอยังมีการเอาเอกสาร
ค้ำประกันกู้เงินปลอมแปลงเอกสาร
มูลค่าความเสียหายตอนนี้คุณผู้ชมที่นักศึกษา
แล้วก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยโดนเนี่ยนะคะ
มากกว่า ยี่สิบ ล้าน คนนี้เลยคุณผู้ชม
แล้วก็เขียนข้อความไว้เลยว่าบุคคลอันตราย
อาจารย์อัศมาดำรงผลเป็นอาจารย์หัวหน้าภาควิชาภาษาอังกฤษ
มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดัง
หลอกลวงช่อกงยักยอกทรัพย์
รวมถึงแอบนำเอกสารสำคัญไปค้ำประกันกู้เงิน

ซึ่งหลอกผู้เสียหายมามากกว่า สามสิบ รายนะคะ
ตอนนี้มูลค่าความเสียหายพุ่งไปกว่า ยี่สิบ ล้านบาท

หรือผู้ใดพบเห็นกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพื่อติดตามตัวไม่ให้ไปกระทำความผิดกับผู้อื่นอีกอันนี้ประกาศ
ที่เขามีการติดประกาศเอาไว้ ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา คุณณัฐพงศ์ก็เลยไปพูดคุยกับหนึ่งในผู้เสียหาย คนนี้ที่เราที่นั่งหันหลังแล้วก็เบลอหน้าเนี่ยนะคะ
คือเขาบอกว่าโดนอาจารย์คนนี้ชวนไปลงทุน
ตอนแรกก็อ้างว่าได้รับสัมปทานที่โรงเรียนมัธยม
เกี่ยวกับการนำเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษาที่อังกฤษ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจจะร่วมลงทุน

แล้วก็ได้ไปศึกษาเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ย

พอถึงเวลาตัวอาจารย์อ้างแบบนี้
ว่าติดปัญหาเรื่องวีซ่า
ไม่สามารถนำนักเรียนเดินทางได้
โรงเรียนที่ให้สัมประธานเขาก็ไปตรวจสอบ

อ้าววีซ่าก็ผ่านนี่ไม่มีปัญหานี่

อ้างว่ายังหาที่พักสำหรับเด็กที่ไปต่างประเทศไม่ได้

ก็เลยขอเลื่อนการเดินทาง

หลังจากที่มีการแจ้งเรื่องการเดินทางออกไป

และในฐานะที่ผู้เสียหายของเราเนี่ยนะคะ

ใส่เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทอีก

มากกว่า สามสิบห้า คนโทรศัพท์เข้ามา
แล้วก็ขอเงินค่าเดินทางตกคนนึงคือ เก้าหมื่น บาทขอคืน
แล้วตอนนี้ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วที่สนลาดพร้าวด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ก็เห็นว่าเขาพาจากนักเรียนที่มหาลัยที่เขาสอนไปอยู่แล้วไปทุกปีอยู่แล้วนะคะเขาไปตลอดมาอยู่แล้วไปนู่น
ไปนี่ไปต่างประเทศตลอดพานักเรียนไปตลอด
อันนั้นเป็นใช่อันนั้นเป็นประสบการณ์ของเขาที่เขามี
ซึ่งโปรไฟล์ของเขาที่เขามีจริงๆอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาได้โปรเจกต์ที่นี่อะ
เขาก็ดำเนินการทำทุกอย่างมาตลอด ก็คิดว่าทุกอย่างมันจะมันจะสำเร็จได้
นักเรียนจำนวน สามสิบ คน ก็เหมือนคอร์สคอร์สหนึ่ง ใช่ค่ะใช่ยังเลยเขาให้เหตุผลว่าตอนนั้นอะมันเป็นเหตุผลว่าวีซ่าของหัวหน้าคณะครูยังไม่ได้
ปกครองว่าเขากำลังหาเงินมาคืน

เดือนเขาก็ติดต่อไม่ได้เลย
เนี่ยค่ะตอนนี้ยังไม่มีใครติดต่อได้เลย

เพราะว่าติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนแล้ว

แล้วก็มีการทำเป็นการเซ็นเช็คเงินสดนะคะ

มันเป็นเช็คเด้งไม่สามารถที่จะขึ้นเงินได้นะคะ
ทีนี้พอมันเป็นเรื่องเป็นราวมา
ก็ต้องสอบถามไปที่มหาวิทยาลัยต้นสังกัดหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยต้นสังกัดเอง
ก็มีการทำหนังสือแจ้งว่ามหาวิทยาลัยมีคำสั่งให้
นางสาวอัศมาดำรงผลดำรงผลพ้นจากสภาพการเป็นบุคคลของมหาวิทยาลัยแล้ว
สำหรับการกระทำที่เกิดขึ้น
มหาวิทยาลัยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรู้เห็น
แล้วนอกจากนี้การกระทำที่เกิดความเสียหายขึ้น
โดยมีการแอบอ้างใช้ชื่อของมหาวิทยาลัย
ทำให้มหาวิทยาลัยได้รับความเสียหายนั้น
มหาวิทยาลัยก็อยู่ระหว่างการพิจารณา
จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ